คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงบ่ายสองโมงที่ผ่านมาค่ะ
มีเหตุเรือล่มนะคะภายในอ่างเก็บน้ำคลองศรียัด
ที่อำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเศร้า
เป็นลักษณะของเรือท่องเที่ยวอะค่ะ
แล้วก็เช่าเรือนั่งเรือเพื่อชมทัศนียภาพ
แต่ไปมามีน้ำเข้าที่ท้ายเรือแล้วเรือก็ล่มจมลงไปที่ก้นอ่างเลยนะคะ
มีผู้สูญหายสามรายเป็นนักท่องเที่ยวสองภรรยาคนขับเรือหนึ่งรอดชีวิตมาเก้าค่ะ
นี่ค่ะบ่ายสองโมงวันนี้รองสารวัตรสอบสวนสภ.ท่าตะเกียบได้รับแจ้งแล้วก็ไปตรวจสอบนี่นะคะ
คือจุดที่เกิดเหตุเป็นอ่างเก็บน้ำคลองศรียัดนะคะที่ตำบลท่าตะเกียบอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรา ใช่ค่ะ ดูลมแรงมากเลย
ตอนที่เข้าไปตรวจสอบเนี่ยค่ะก็มีทั้งตำรวจมีทั้งกู้ภัยก็นำเรือยนต์นำเจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำค้นหาผู้สูญหายนะคะ
แต่อ่างเก็บน้ำใหญ่คุณภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะ ครับ ประมาณโอ้โหหลายหมื่นไร่อะ
เนี่ยก็ดูภาพเนี้ยฮะ ใหญ่มากสุดลูกหูลูกตา
ความจุน้ำโดยประมาณสี่ร้อยยี่สิบล้านลูกบาทเมตร
ความลึกก็คือค่อยลาดชันลงไปความลึกจะแตกต่างกัน
เมตรถึงห้าสิบเมตรบางจุดลึกมากขนาดนั้นเลยนะคะ

กู้ภัยก็โอ้โหช่วยกันอย่างเต็มที่ค่ะ
เรือยนนักประดาน้ำไปช่วยกัน
นำผู้รอดชีวิตซึ่งเป็นนักท่องเที่ยว
ไปส่งโรงพยาบาลท่าตะเกียบห้าราย
นั่งรอให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ในจุดเกิดเหตุได้
ก็คือไม่ได้เป็นอะไรมากสามราย

นายประคองบุญเลี้ยงอายุห้าสิบปีคนขับเรือบอกแบบนี้ค่ะ
ขับเรือออกจากฝั่งไปได้แป๊บเดียวครับ
สังเกตว่าช่วงท้ายเรือน้ำเข้าแล้วน้ำเข้าแบบเร็วมาก
เรือจมเลยค่ะ ก็บอกให้นักท่องเที่ยวกระโดดลงจากเรือ
เกาะเรือเอาไว้แต่ด้วยความตกใจ
พอกระโดดลงจากเรือปุ๊บไม่มีใครเกาะเรือ
พอลงแล้วลงไปเลยพยายามจะว่ายน้ำกันนะคะ
เพราะว่าเห็นว่าเรือกำลังจะจมเลยไม่รู้จะเกาะหรือไม่เกาะจะยังไงดี
นักท่องเที่ยวก็พยายามว่ายน้ำตัวคนขับเรือบอกว่า
ผมก็พยายามจะว่ายน้ำไปช่วยนักท่องเที่ยวและพยายามจะช่วยลูกสาวผมด้วยนะ
ช่วยมาได้สี่แล้วก็พยายามที่จะกลับเข้าฝั่ง
แล้วก็ไปช่วยคนที่เหลืออีก แต่พอช่วยมาได้แล้วบางส่วนนะคะ ครับ
หันกลับไปอีกทีนักท่องเที่ยวคนอื่น ภรรยาของผมเองจมน้ำหายไปแล้วค่ะ โอ้โห
เครื่องแล้วให้เกาะเรือแต่ไม่เกาะปากันดิ้น ก็เลยจมลง ในฐานะเราขับเรือเนี่ยเราสามารถช่วยลูกเรือได้กี่คนครับ สี่คนรอดแล้วจมไปกี่คนครับ สี่ครับ สี่คน สามครับคลื่นไม่แรงแต่ไม่ลม

ลมไม่แรงขนาดไหนไม่แรงครับ

แต่เราก็เต็มที่แล้วช่วยได้สี่ลาย
ผมก็มาถึงฝั่งผมให้เด็กถึงฝั่ง
แล้วผมก็เอาเรือไปช่วยอีกสี่คน
ขึ้นเรือมาผมก็กลับไปดำหา

ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรท่าตะเกียบบอกว่า
จากการสอบถามในประชุมอินโพ

เขาก็เล่าให้ฟังว่าเขากับเพื่อนมาจากกรุงเทพ
มาเที่ยวล่องเรือในอ่างเก็บน้ำคลองศรียัด

ก็นั่งเรือของนายประคองจะข้ามไปเกาะกลางน้ำ
เรือแล่นอยู่ได้แป๊บหนึ่งค่อยจม
ทุกคนในเรือตกใจมากกระโดดออกจากเรือ

มีคนว่ายน้ำเข้าฝั่งได้เก้าราย
ศูนย์หายสามราย
ซึ่งก็คือนางรัชดาอายุสี่สิบเก้าปี
ในตั้งหัวใช้อายุหกสิบห้าปี
ในเทิดศักดิ์ปราบภัยอายุห้าสิบสองปี

ก็ต้องประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยพนมนำเรือ
นำเจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำค้นหาผู้สูญหายนะคะ
เบื้องต้นก็นำตัวนายประคองคนขับเรือไปสอบสวนที่สพท่าตะเกียบ
ก็ต้องหาสาเหตุให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่
จากการตรวจสอบไม่แน่ใจว่าบรรทุกน้ำหนักเกินหรือเปล่านะคะ
เดี๋ยวต้องตรวจสอบอย่างละเอียดเพิ่มเติมค่ะ